นนพีคถนนพระรามสอง

แล้วเป็นเรื่องที่เวลาเราขับผ่านไซส์ก่อสร้างเนี่ย

รถแบ็คโฮใหญ่เวลามันเหวี่ยงอะ

มีคันหนึ่งเกือบโดนเหมือนกันนะ ค่ะ โอ้โห

จะเวียงมาแล้วนะ นี่ นี่มันยื่นออกนอกแนวกั้นป่ะ เออ ใช่ฮะ ไอแนว

เป็นพื้นที่ที่คนใช้ใช้รถใช้ถนนแล้วนะ

กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผ่านไซต์ก่อสร้างกลางถนนตรงนี้
แล้วก็เหวี่ยงออกมาเจ้าของเจ้าของกระบะนี่ภาวะเลย
ต้องหักหลบยังดีไม่โดนอะไรไปครับแต่ไม่รู้คันอื่นโดนบ้างหรือเปล่านะ
เหตุเกิดเมื่อวานนี้เช้าเช้าเลยครับประมาณสักเจ็ดโมงเช้าบนถนนพระรามสอง
โอ้โหคุณผู้ชมแล้วจุดนี้มันคือก่อนจะถึงจุดสะพานกลับรถจำได้ไหม
ที่มันพังถล่มลงมาทับรถอะ นั่นแหละฮะจุดใกล้ๆกันเลยครับ
คนด่ากันเพียบครับบอกพระรามสองอีกแล้วเหรอ
ทำไมเกิดเรื่องแบบนี้บ่อยจังเลยแล้วเกิดปัญหาเดิมซ้ำซาก
มาจากความประมาทในการก่อสร้างถนนบางคนบอก
ถนนพระรามสองเท่ากับถนนพระรามสยองฮะ โอ้เสียวจริงๆเกือบโดนไป อืม อืม